สนับสนุนโดยปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
ในตอนนี้ค่ะที่เรายังแบบเป็นวัยรุ่นเอ่ออายุยังไม่ได้เยอะมาก
มีแรงมีกำลังแล้วก็อยากที่จะต่อสู้
เพื่อสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียมที่แท้จริง
แล้วก็เราเราอยากได้เราอยากได้สิ่งที่มันเกิดความเท่าเทียมในทุกมิติอะ
ผล กระทบที่เกิดขึ้นมันจะมีลักษณะของอืม

อย่างอย่างตัวเราเองที่ที่เคยขึ้นปราศรัยเคยเอ่อไปไปร่วมม็อบไปทำม็อบอะไรต่างๆค่ะหรือว่าตัวของพี่ฟอร์ดเอง หรือ ใครหลายๆคนที่เคยขึ้นเวทีอะค่ะก็ ก็จะได้รับผลกระทบในแง่ของการคุกคามจากทางรัฐการติดตามการเอ่อออก อืม
แต่ว่า เออเราคิดว่ามันมันไม่ได้กระทบกับชีวิตขนาดนั้น

ขนาดนี้เราก็สามารถไปเที่ยวไปไปเรียนในห้องเรียน
หรือว่าอยู่กับเพื่อนสังสรรค์ได้ปกติ
เรารู้สึกว่ามัน มันมันเกิดมาในประเทศที่เราต้องต่อสู้แล้วก็ต้องฝ่าฟันนะคะ
เพื่อในอนาคตเราก็ เออเราคิดว่าในอนาคตเราไม่ได้อยากต่อสู้อีกแล้ว
เราคิดว่าแบบเอ่อ ในตอนนี้ค่ะที่เรายังแบบเป็นวัยรุ่นเอ่ออายุยังไม่ได้เยอะมากมีแรงมีกำลัง
สามารถแบบอดหลับอดนอนได้เนี่ยเราก็อยากที่จะต่อสู้
เพื่อสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียมที่แท้จริงแล้วก็
เราอยากได้เราอยากได้สิ่งที่มันเกิดความเท่าเทียมในทุกมิติอะค่ะ
ไม่ใช่แค่มิติด้านการเมืองอย่างเดียวเพราะว่าเออหลายๆอย่างเนี่ยมัน มันก็ต้องถูกจัดการอย่างเป็นระบบ
ออกมาอยู่แล้วค่ะ เออแรกๆกระทบกระทบมากค่ะแรกๆคือ เออ จะ

มันก็ค่อนข้างที่จะมีผลกับจิตใจพอสมควร
แต่ว่าเออหลังๆมาก็พยายามทำความเข้าใจ
แล้วเขาก็เลยเออรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่
ที่คนที่ออกมาต่อสู้ ในด้านการเมืองในในไทย
มันต้องเจอกับอะไรแบบนี้
จริงๆแล้วเรา เรา ต้องการสร้างแรงขับเคลื่อนให้กับสังคม
นะคะเรา เอ่อต้องการนำเสนอในส่วนของความเท่าเทียม
ทาง เอ่อทั้งทางการเมืองแล้วก็ทางเศรษฐกิจ

เพราะว่าทุกอย่างมันมันสอดคล้องกัน